ที่พระเอกหนุ่มหล่อออร่ากันบ้างจากวิกอโศก

โดดมารับเล่นเป็นบทตำรวจหน้าหยกในละครแนวลี้ลับมณีพิศวาสค่ะ
ถึงแม้จะเป็นคนรุ่นใหม่นะแต่นิวเองนี่นะคะ
เขาบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ ชีวิตหลังความตายมาก

แต่ไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะพกพระส่วนตัวนะ
แล้วก็ไหว้พระขอพรขอเจ้าที่เจ้าทางทุกครั้งก่อนจะทำอะไรลงไปค่ะ
เดี๋ยวไปฟังน้องนิวหน่อยค่ะ

ไม่ได้เป็นคนที่แบบเชื่อไปเลยหรือแบบก็ไม่เชื่อเลยอะไรอย่างนี้
กลางก็แบบเหมือนรับฟังมาแล้วว่าแบบมันมีอย่างนี้เกิดขึ้นนะ
อย่างนี้เกิดขึ้น คือเราไม่ได้ลบหลู่ไปไหนก็ไหว้ปกติ

นี่นะคะไหนเจอน้องนิวแล้วนะคะ
ฮอตเหลือเกินถามเรื่องคู่ซี้ต่างวัยหน่อย
นุ่นวรนุษย์ค่ะนางเอกดังที่เคยร่วมงานกันด้วย
นิวเนี่ยนะบอกว่าฝากความคิดถึงไปหาพี่นุ่นให้หน่อย
คิดถึงมากเลยหลังจากที่เคยได้ร่วมงานกันในละครเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ตั้งใจว่าช่วงว่างเนี่ยนิวนะ

ตามภาษาคนคิดถึงกันนะคะ

ไม่เจอนานแล้วครับแล้วเนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปเดี๋ยวทักมาหาดีกว่า

แล้วต้องเล่นกับพี่นุ่นด้วย

ใช่พี่นุ่นก็เป็นคนที่แบบ
เหมือนชิลใจดีอยู่แล้ว

จะไปไหนไปสิอะไรอย่างนี้ อืม นะคะก็นัดเมาส์มอยกันได้

ถ้าทางพี่นุ่นจะต้องใจอ่อนแล้วแหละเด็กเขาขี้อ้อนขนาด
นาดอย่างเงี้ยคุณผู้ชม อยากจะอะไรนะอยากจะอะไรนะ อยากจะอะไรนะ หล่อเขา ใจอ่อน
รักบ้าง ก็อยากจะคลั่งรักเหมือนเขาบ้างอะ
ก็เด็กมันน่ารักอะคุณผู้ชม